มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งคนดีกว่า
สำหรับผู้ชายคนนี้เป็นคุณพ่อยืนหนึ่งแบบสุดที่เลิฟของลูกเลยนะ
แต่นาทีนี้บอกเลยว่าแย่งซีนลูกเก่งขึ้นทุกวัน
สำหรับพระเจ้าโจ๊กโซคู
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ

เจาะแจ๊ริมจอ
ว้ายแม่หกตกแหกแตกกระเจิงอุ๊ยต

กลั้นคำอุทานเอาไว้ไม่ไหว
กับคลิปพระเจ้าโจ๊ก and พระธิดา
บ้านเนี้ยขยันโคบเต้นกันหลายคลิป
แต่บอกเลยคลิปนี้หาจริง เจ็บจริง

พูดไปก็หลายบ่อยเจออย่างนี้ก็บ่อยๆเอาแต่ให้ฉันต้องคอยบ่อยเอาอย่างนี้ให้ฉันหน่อย
ปล่อยให้ร่มแบบจอย วันหนึ่งเธอก็บอกรักกัน

มีครั้งยังเธอพูดไปก็ like boy ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละอย่าไปกับเธอก็ like boy ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ โอ้ย
น้องชายของพระเจ้าโจ๊กเออเออ

เห็นแล้วมันอู้หูยซีด
เนี่ยแหละนะจ้างร้อยเต้นล้าน
รถโรงพยาบาลต้องเข้าแล้วละมั้ง
วาวีวาวีวาวีวา เจาะแจ๊ริมจอ